ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคน
ในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหมาวันนี้อยากโชว์เสื้อเหลือเกิน
อ้าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับก่อติดกันแบบยาว
คุณช่วยหันมาได้ไหมผมจะได้อ่านหน่อย

ดิฉันโชว์ให้คุณผู้ชมดูคุณอ่านเลย
ก่อติดสถานการณ์เลือกตั้งผู้ว่า

เดี๋ยวจะเลือกตั้ง๒๒พฤษภาคม

แล้วก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะ
ใช่แล้วเรามีบรรยากาศให้ได้ดูกันด้วยเดี๋ยวจะได้เห็นกัน
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ

โอ้โห โลกโซเชียลขุดคลิปขึ้นมาแล้วก็วิจารณ์สนั่น
ถึงความพิลึกพิลั่นของอาจารย์ขุนกวีที่ไล่ผีให้สาวใหญ่
ด้วยการจับของสงวนซะงั้นน่ะ
ส่วนเรื่องนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยแย่งกันช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
สุดท้ายต้องมีปากเสียงกัน
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่น
เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์หวาดภาวะ
ผู้ชายคล้ายเมายามาก่อกวน
แถมจะขอจ่ายค่าซ่อมรถเป็นยาบ้า
ทำได้เหรอไม่ได้นะจะบอกให้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว

ข่าวแรกที่เราจะพูดคุยก็เรื่องของการสมัครผู้ว่ากทมใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ชาวกรุงเทพฮือฮาอยู่นะคะ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เลือกตั้งกันมาสักพักใหญ่แล้ว
แล้วหลายคนก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพในทางที่ดีขึ้น
จะมีใครมาเสนอตัวแล้วก็เสนอนโยบายที่ถูกใจชาวกรุงเทพบ้างเดี๋ยวเราได้รู้กัน
มาดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสมัครชิงชัยเก้าอี้ผู้ว่ากอทม.
ก็คือวันนี้มาสมัครกันเป็นวันแรกเนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
หลายคนพอสมัครแล้วได้เบอร์กันไปแล้วแน่นอนก็ไปกราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ

ครับ คนแรกเนี่ยเดินทางมาสักการะที่ศาลหลักเมืองก็คือนายสกลทีพัทยกุลผู้สมัครผู้ว่ากทม
ลงในนามอิสระนะเดินทางมาถึงศาลหลักเมืองในเวลาสักสิบโมงห้าสิบนาที
ด้วยรถแห่นั่นแหละแล้วก็ชูสัญลักษณ์คือเลขสามเขาได้หมายเลขสามไง

นายสกลทีบอกว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นการขึ้นขบวนรถแห่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเขาเองนั้น
นับถือในกรุงเทพมหานครแล้วก็ระบุว่าพอใจแล้วล่ะได้หมายเลขสามเพราะว่ามันจำง่ายดี
จำง่ายนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะคือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

นี่ชูเลขหกเลยคือห้านิ้วกับหนึ่งนิ้วเป็นหกเนี่ยนะ

ก็ชูให้กับชาวบ้านที่ดูกันแบบนี้นะคะ
ท่านบอกว่าวันนี้ก็ตั้งใจมาที่ศาลหลักเมือง

ที่มากราบสักการะสารหลักเมืองเพราะแน่นอนล่ะค่ะ
ว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวกรุงเทพ
แล้วก็มาขอพรด้วยว่าให้ได้กลับมาทำงานให้กับคนกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
โดยจะสารต่องานที่ทำอยู่ให้สำเร็จและมั่นใจด้วยนะว่าจะชนะการเลือกตั้งค่ะ

คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้สมัครผู้ว่ากอทม.
ในนามอิสระหมายเลขแปดนะครับ
โดยนายชัดชาตินะครับบอกว่าส่วนตัวไม่ซีเรียสเลยนะ
แล้วการที่ได้หมายเลขแปดเนี่ย
คุณชัดชาติบอกว่าถือว่าเป็นความหมายที่ดี

ส่วนตัวน่ะเขามองว่าทุกเลขก็เป็นเลขมงคลอยู่แล้ว

แต่ยืนยันว่านโยบายทุกอย่างที่หาเสียงสามารถทำได้จริงและปฏิบัติได้จริง
อันนี้ดีแนวคิดก็เป็นการตั้งใจทำงานนะคะ
แล้วก็ไม่สำคัญด้วยว่าผู้ว่าจะต้องทำงานสารต่อจากเดิม
หรือจะต้องทำงานใหม่ก็คือยังไงก็ตั้งใจทำนะคะ
ส่วนผู้สมัครอื่นยังไงต่อ
สำหรับหมายเลขอื่นเขาไปทำอะไรที่ไหน

จะนำเสนอนโยบายของแต่ละท่านแต่ละพักกันด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศเศษเสื้อส่วนหนึ่งนำมาให้ดูกัน
ครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ส่งข้อความไลน์มาทักทายกันหน่อยเนาะ ใช่ค่ะ
มาในเบรกนี้นะครับพูดถึงเรื่องของความเชื่อกันหน่อยดีกว่า

กับคลิปหนึ่งที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะ
ที่แบบว่ามีวิชาอาคมเนี่ยช่วยไล่ผีออกจากพระ

โอ้โหวันสองวันก่อนนี่ออกทุกช่วงข่าวไทยรัฐเลยนะ
เล่ากันเช้ากลางวันเย็นอะ ที่เอามีดจี้หัวแล้วก็ร้องอ้า
เรียกผีเข้าพระไงแล้วพระก็มาหาอาจารย์ขุนกวีให้ช่วยไล่ผีให้
ที่แบบว่าดูแล้วไม่ค่อยสบายใจเหมือนเป็นคลิปเก่า
ไปขุดคุยมา เอาไปดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงฮะ

เอาโหดไหนสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง
สักขะแรงแรงสักขะทาวุธทางแรงๆเออแหละแรงแรง
แรงแรงแรงอีกไอโอ๊ตสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว
แรงแรงไอโอ๊ตไอโอ๊ตเออนั่นแหละนั่นแหละไอโอ๊ตอยู่นั่นแหละเออ
เออตรงนั้นแหละเออเออนั่นแหละมันอยู่มันซ่อนอยู่งั้น
เออใช่ไหม ตรงนั้นเลยเออนะสุดๆเขาบอกให้สุดเลยเขาอนุญาตแล้ว
อยู่ตรงนั้นจริงๆกูไม่ได้แกล้ง
เอาออสมึงช่วยเขาได้เออนั่นแหละแหม คางละ เอา
เอาแหกออกมาเอาเต็มเต็มไอ้โอ๊ต เออนั่นแหละไอ้โอ๊ตอยู่ไงยี่สิบห้าปีแล้วโอ๊ต
มึงเชื่อกูมึงช่วยได้ ใช่ไหม ตรงนั้นเออ
นี่แหละน่ากลัวน่าตกใจไหมล่ะ

อาจารย์ขุนกวีเขาให้ลูกศิษย์สองคนก็ช่วยด้วย
อาจารย์บอกว่าเคาะตรงพุงเลยมันมันไม่ออก
คนแรกใคร โอ๊ตคุณจานคุณกวีเรียกโอ๊ตโอ๊ต ในโอ๊ต
มาเอานิ้วแตะเลย ตรงนั้นแหละไอ้ของสงวนของคุณป้าเนี่ยนะ แต่ที่ไหนอะ
ตรงนั้นแหละที่ผีเข้าโอ๊ตโอ๊ตมึงเชื่อกูมึงเชื่อกู

อาจารย์ขุนกวีเขาพูดกันนะ โอ๊ตก็ทำตามเนี่ยตอนแรกก็เก้กังเหมือนกัน
อย่างนี้เลยสักพักอาจารย์บอกโอ๊ตโอ๊ตแรงสิโอ๊ต
โอ๊ต โอ๊ตไม่ไหวอะโอ๊ตไปฝึกวิชามาใหม่
แต่อาจารย์ก็พยายามถ่ายทอดพลังวิทยายุทธให้กับโอ๊ตนะ

สุดท้ายโอ๊ตไม่ทำไม่สำเร็จเลยเปลี่ยนค่ะ

ลูกศิษย์คนนี้ คุณผู้ชม ใช้ไม้ กระบองดันเข้าไปนะเออนั่นแหละโอ๊ตอยู่ นะยี่สิบห้าปีแล้ว
แต่สักพักนึงในโทเองนี่แหละ
เอาซะงั้น เออเนี่ยที่ร้อง โหวกเวกโวยวายที่ร้องอะ
กลายเป็นว่าของมันเข้าไปโทรแล้ว อาจารย์ช่วย เป็นซะอย่างนั้นนะคุณ
ด้วย ไปกัน ใหญ่ โอ้ยยังไงล่ะคะงานนี้แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า สิ่งที่ทำเนี่ยทำให้ป้าเนี่ยบอกรู้สึกดีขึ้น
เอาซะงั้น หายหายจากอาการที่ผีเข้าจริง
ซึ่งคุณป้าคนนี้นะเขาเดินทางมาจากต่างประเทศเลยนะคุณชนะ

คือเดินทางมาเนี่ยเพื่อขอให้อาจารย์ขุนกวีช่วยไล่ผีให้หน่อย

เพราะคุณป้าเองมีอาการเจ็บปวดทรมานแบบนี้มายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วอะค่ะ
อย่างนี้พอคลิปนี้มันเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถามถึงความเหมาะสม

เพราะมันมีเหมือนกับไปจับแบบของสงวนของคุณป้าเขา
เอาอย่างนี้ละกันไปถามอาจารย์ขุนกวีเลยว่าไอ้เรื่องอย่างนี้มันยังไง
อาจารย์เขาก็ออกมาพูดเพื่อให้คลี่คลายว่าที่ทำลงไปทั้งหมดไม่ได้เป็นการทำอนาจารย์นะ
แล้วบอกไว้ก่อนเลยตัวเขาเองไม่ได้มีความรู้สึกทางเพศแบบว่าอะไรยังไงทั้งนั้น

สิ่งที่ทำไปทั้งหมดอาจารย์ขุนกวีเขายืนยันว่าเขาได้รับการอนุญาตแล้ว

อนุญาตทางคุณป้าเรียบร้อยแล้วแล้วคุณสามีของคุณป้าเขาก็ยืนอยู่ในพิธีแล้วก็ยินยอมให้ทำด้วย
ก็คือรู้เห็นกันอยู่ตรงนั้นหมดเลย
แล้วอาจารย์ยืนยันว่าสำหรับป้าคนนี้เนี่ยนะครับมีจริงๆ มีบางสิ่งบางอย่างเข้าสิงจริงๆคือมี

โอ้ยแล้วอย่างนี้ยังไงโอ้ยอาจารย์ก็บอกว่าแล้วแต่ละกันใครดูแล้วไม่เชื่อก็เรื่องของเขา

เรื่องนี้ที่เขาบอกไม่เจอกับตัวไม่รู้ป้าเองเขาก็เชื่อแบบนั้นเขาก็ยินยอมให้อาจารย์ขุนกวีทำพิธีให้
แล้วก็สบายอกสบายใจกันแล้วนะคะเออคุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วเป็นเรื่องระหว่างกู้ภัยนะฮะสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะวิวาดกันอยากจะไปช่วยคนค่ะ
แล้วสุดท้ายลงเอยกันแบบไหนล่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
ปอเต็กตึง

แหมคุณค่ะมันดีก็ดีทุกจริงอะ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ทะเลาะกันจะดีกว่านี้

กันเพราะอยากจะแย่งกัน

ท้ายซอยสุขุมวิทห้าสิบอะค่ะ

ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแต่ว่าขณะที่กำลังจะนำไปส่งเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่อีกมูลนิธิหนึ่งกลับมาข่มขู่ทำนองว่า
ใครยกคนเจ็บไปจะถูกหวด เอา แล้ว เอาตาย แล้ว

โอ้โหบอกช่วยฉันก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกันสุดท้ายยังไงคะ
ก็เลยมีปากมีเสียงกันอย่างที่เห็นในคลิป
แต่ว่าเอาล่ะ ทะเลาะกันไปจบแล้วนะสุดท้ายเจรจากันนะคะ

เขาก็ได้นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสำเร็จ
แล้วสองฝ่ายก็โทรศัพท์มาพูดคุยแล้วก็ขอโทษกันในเวลาต่อมาเรียบร้อยแล้ว ดีดีดี
ดีที่สุดนะครับก็คือมาเจรจาตกลงกันให้ดีนะ
เพราะเป็นห่วงที่สุดคือเป็นห่วงผู้ป่วยนะครับ
เข้าใจว่าพี่เขามีเจตนาดีแหละอยากจะช่วยทั้งคู่

คุณผู้ชมครับที่จังหวัดขอนแก่นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
บอกว่าหวาดภาวะจริงโอ้โหมีชายท่าทางเหมือนจะคลุ้มคลั่งเข้ามา
แล้วบอกว่าจะจ่ายค่าซ่อมเป็นยาบ้าครับ
กูตูบ่ได้เอาไหมกูบ่ได้ไง
โอ้ยชี้อย่างนี้
ชี้อย่างนี้แล้วดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะคุณเจ้าของร้าน
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านนี้

หน้าเขาตอบมาหมดแล้ว

หน้าตอบนี่หมายถึงรูปหน้าหน้าต
คือหน้าแบบเรียวอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ผมไม่รู้ เอาแต่เห็นแล้วก็เออ
ก็เห็นหน้าตอบอย่างนี้แหมคนมีของแล้วมั้งอ้าวอย่างนี้
ไปดูกันหน่อยว่าเรื่องราวเนี่ยเขามีของจริงหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้นะครับลักษณะเนี่ยโอ้โหเดินวกไปวนมา
พูดจ้าไม่รู้เรื่องแต่คนนี้เขานำรถจักรยานยนต์
มาเปลี่ยนยางที่ร้านไงแล้วยังไงรู้ไหมเขาคุยกับบอกว่าเอ๊ะ
ร้านนี้เนี่ยยังไงขโมยคอยไฟรถจักรยานยนต์ของเขาไป
ลักษณะไปไปกล่าวหาเขาอีกเออแล้วยังจะเอายาบ้าเนี่ย
มาจ่ายแทนเงินสดที่เป็นค่าซ่อมค่าเปลี่ยนยาง ร้านไหนเขารับล่ะครับ
ยุคนี้สมัยนี้จ่ายเป็นเงินสดปกติ

พวกนั้นคลิปโตพวกนั้นแต่ยังไม่มี
แต่นี่มันมาจ่ายด้วยอะไร ยาบ้า ยาบ้า
ร้านไหนเขาจะรับล่ะครับ
เขาก็เจ้าของร้านไม่พอใจอะสิ
แต่อย่างนี้ก็เกิดการท้าทายกันเกิดขึ้นเอาไปดูกันหน่อย
บริเวณนี้เนี่ยก็คือร้านที่ชื่อว่าสมใจยานยนต์
ตั้งอยู่ที่บ้านสว่างมะคามหมู่แปดตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
พอเกิดเหตุขึ้นครั้งนั้นวันที่สิบเก้ามีนาคมนะคะ
เจ้าของร้านก็เลยไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้นะผู้ชายคนนี้กลับมาที่ร้านอีก
แล้วในกล้องเนี่ยจะเห็นว่าเขาเนี่ยนะ
สวมเสื้อแขนยาวสีขาวเหมือนมีฮูตด้วยเนี่ยนะ
สวมกางเกงยีนขาสั้นแมสสีดำ
เดินเข้ามาหน้าร้านแล้วก็โวยวายต่อว่าเจ้าของร้านนี่แหละค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านเขากำลังนั่งปะยางรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกค้าอยู่ไง
แต่เจ้าของร้านเห็นแล้วก็ไม่ตอบโต้อะไร

ไม่อยากจะตอบโต้ไม่อยากจะมีเรื่อง
คุณแม่ขอร้องเอาไว้ไม่อยากจะมีเรื่องนะจะบอกให้
ไปถามนางสาวอุมาพรสังกคำนะครับอายุสามสิบสามปีเจ้าของร้านบอกว่า
ชายคนนี้อาการคล้ายคนหลอนยาจริง
มาหาเรื่องที่ร้านเนี่ยสองครั้งแล้วนะ
ครั้งแรกเอารถมาเปลี่ยนยางแล้วจะให้ยาบ้าแทนเงินในการซ่อมรถ
ล่าสุดเมื่อวานก่อนนะครับอย่างที่เห็นในภาพวงจรปิดมาหาเรื่องอีก
ตอนนั้นไม่ต้องไปเถียงให้เสียเวลาแล้ว
โทรศัพท์แจ้งตำรวจสภท่าพระให้มานำตัวชายคนนี้ไปตรวจสอบหน่อย
ตำรวจไม่มาบอกว่าตำรวจไม่มาสักคนเลยนะเจ้าของร้านเขาว่าอย่างนั้น
เขาก็เลยถ่ายคลิปนี้แล้วก็มีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
แล้วไปวิงวอนให้ตำรวจสภท่าพระมาช่วยที
ไม่งั้นเนี่ยนี่มาสองรอบแล้วนะยังมาวุ่นวายขนาดนี้
และถ้ารอบที่สามมีอาวุธด้วยยับยั้งชั่งใจไม่อยู่
เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุ ที่แบบรุนแรงกว่านี้
ควบคุมไม่ได้กว่านี้เสียหายมากกว่านี้
เราเองก็เลยไม่สบายใจไปด้วยนะคะ
เรื่องนี้ก็ทำเอาสาวโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่
คนที่เป็นเมียเนี่ยไม่สบายใจนะเพราะสามีของผู้หญิงคนนี้นะคะ
เหมือนนอกใจผู้หญิงเขาทนไม่ได้
เขาเลยหอบลูกเจ็ดเดือนหนีกลับบ้าน
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางผู้ชายคนนี้มาขวางรถเลยค่ะ
แล้วก็ยังทวงเงินห้าหมื่นบาทอีก

เออแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อคุณผู้ชมไปดูค่ะ
โอ๊ยรถ อันนุกไอ้คุยว่าไงเขา

กู
ธรรมศาสตร์อีกอีกเท่าไหร่ อีกสาม ได้ตรงนี้
จบนะ แล้วมึงไม่ต้องมายุ่งกับเขาอีกเลยนะ บักฟิล์มดาบไปเดี๋ยววะ อยู่นี่เอาไว้นี่
โอนแล้ว โอนแล้ว โอนไปแล้ว
สามหมื่นจบ ไปพอจบแค่นี้ ทองก็

ชื่อใครกูจะไม่รู้เลย อะดูดิพลทรเนี่ย เฮ้ยมึงอย่ามาตะเบงนะ จะให้กูเข้าใกล้ทำไมมึงก็รู้กูอะไร

มีป่ะ โอ้โห โอ้โห

โอ้โหเนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้

ผู้ใหญ่ตะโกนไอโวยวายเด็กก็ตกใจเนี่ยค่ะ
คลิปที่เห็นอยู่นี้นะคะก็จะคือเป็นผู้ชายคนนึง

ยืนขวางอยู่หน้ารถยนต์นะคะโดยมีพ่อแม่ของผู้ชายนะคะพยายามห้ามปราม
ไม่ให้ลูกเนี่ยกระทำการรุนแรงแต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมค่ะ
จะเข้ามาหาผู้หญิงที่อยู่ในรถแล้วก็ขู่ว่าจะเอาเงินอีกห้าหมื่นด้วย
จะเอาเงินเลยเหรอ เออแล้วคลิปนี้แหละคุณผู้ชมก็ถูกแชร์ไปในโซเชียล

เพื่อให้รู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของคลิปเลยชื่อคุณนุ๊ก
เธอบอกว่าผู้ชายที่ยืนขวางอยู่หน้ารถตามคลิปนั่นน่ะ
สามีเธอเองอยู่กินกันมานานกว่า๓ปีแล้วมีลูกชายด้วยกัน๑คน
เดือนนั่นแหละคนนี้เด็กผู้ชายนะ ที่ผ่านมามีปัญหาระหองระแหงกันมาตลอด
เธอจับได้สามีแอบไปมีผู้หญิงคนอื่น
ครั้งนี้ไม่ไหวแล้วตัดสินใจขอเลิกรายอย่างเด็ดขาดค่ะ
ตั้งใจจะพาลูกกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดนครปฐม
เออจากนั้นเธอก็เก็บเสื้อผ้านะแล้วก็ติดต่อให้เพื่อนขับรถมารับ
แต่พอสามีรู้เรื่องเนี่ยก็ชิงขโมยลูกเจ็ดเดือนนี้
ขโมยลูกตัวเอง ขโมยลูกตัวเองไปเหมือนเป็นตัวประกันนะคุณชนะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์นั้นออกจากบ้านไปหายไปกว่าชั่วโมงนึง
จนกระทั่งพ่อแม่ของสามีออกไปตามหาแล้วก็นำลูกกลับมาที่บ้าน
แต่คราวนี้เขาก็มีข้อต่อรองด้วยนะว่าถ้าอยากได้ลูกไปเนี่ย
เอาเงินห้าหมื่นมาไถ่ชีวิตลูกสิแล้วจะคืนให้ ทำแบบนี้เลยเหรอ
โอ้โหแล้วคือยังไงคือตอนนั้นเธอบอกทั้งเนื้อทั้งตัว
มีเงินสดห้าพันกับทองคำสองสลึง
ยังไงก็ตามชีวิตลูกสำคัญกว่าเธอก็ให้สามีไปทั้งหมด
แต่สามีก็ไม่ยอมคืนลูกให้คุณชนะ

เหมือนกับประมาณว่าเอาไม่พออยากได้อีกว่าอย่างนั้น โอ้ค่ะ
พอแย่งลูกไปได้นะครับเธอรีบหอบลูก
ขึ้นรถยนต์ของเพื่อนที่เตรียมมาแล้วก็ขับหนีเลยนะ
แต่ตามคลิปเลยคือตัวสามีไม่ยอมจบไง
มายืนขวางหน้ารถบอกไม่ให้ไปไม่ให้ไป
เพราะไอ้ที่ได้มามันยังไม่ครบห้าหมื่น เอางี้ โอ้โหดู สิ
สุดท้ายเธอไม่อยากมีเรื่องมากไปกว่านี้
เธอบอกนะว่าตัดปัญหาให้เพื่อนเนี่ยโอนเงินไปให้อีกสามหมื่น
เพื่อจะขอตัดขาดไม่ต้องมายุ่งกันอีกอะ
คุณนุ๊กบอกด้วยนะว่าตั้งแต่คบกันมาเนี่ย
เวลามีปัญหาทะเลาะกันทีไร
สามีก็จะทวงสิ่งของคืนตลอดเลย
อะไรที่เคยซื้อให้ก็ทวงคืนหมด
คราวนี้คาดว่าทวงเงินห้าหมื่นบาท
ก็คงจะมาจากค่าสินสอดที่เคยให้
ตอนที่ผู้ใหญ่มาสู่ขอ

ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าน่าจะหมดหมดกันแล้วนะ
คือผู้หญิงเขาถือว่าหมดเรื่องหมดราวกันไปแต่เงินสู่ขอมันก็ถือว่า

คุณดูแล้วคุณก็อย่าไปทำแบบนี้นะคุณชนะ
อย่าไปเที่ยวทวงอะไรใครเขาคืนแบบนั้น
อะไรให้เขาไปแล้วก็ให้ไปเลย
ของพวกนี้มันต้องทำด้วยใจ
ถูกไหมรถเอ่ยคอนโดเอ่ย
อะไรอีกค่ะค่าใช้จ่ายประจำเดือนอะไรแบบนี้

ไม่เห็นจะต้องมาพูดตรงนี้เลย
หยอกเล่น ไม่อยากอ่านข่าวแล้ว

คือจริงนะบอกไม่อยากอ่านข่าวแล้วรู้สึก
ฉันหยอกคุณเล่นคุณอย่าไปคิดอะไรมาก

ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับคุณผู้ชมมีเรื่อง

คือบางทีมันจบแล้วมันไม่จบไงไปข้างนอกแล้วมันไม่จบไง
ดิฉันว่าคนดูเข้าใจคนที่บ้านก็
ดูเข้าใจคนอื่นไม่เข้าใจไง
เรื่องของเรื่องเดี๋ยวพาไปดูเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ

มีคนคนหนึ่งเอาเป็นสาวหล่อแล้วกันพูดแบบนี้

แต่ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนทำไมต้องเอาบางสิ่งบางอย่าง

อ้าวต้องทุบอย่างนี้เลยเหรอ
คุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง
ในตะบนบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
บันทึกเหตุการณ์ได้ชัดเลยล่ะครับ นี่

เป็นสาวธอมนั่นแหละอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เดินทางไปที่ตรงนี้แล้วเขาใช้กระถางต้นไม้
ทุบดังปากปากปากแล้วก็เพลง
เพราะว่ากระจกมันแตกค่ะนี่แหละครับบริเวณตรงนี้คือด้านล่างนะครับ
ตรงนี้เขาเปิดเป็นร้านเสริมสวยกระจกตรงนี้แตกเลย
แล้วจากนั้นเธอก็ใช้มือล้วงเข้าไปเปิดประตู
แล้วก็เดินเข้าไปมีปากมีเสียงกับคนในบ้าน
ก่อนที่เธอเนี่ยนะฮะจะใช้ฝ่ามือตบเข้าไปที่หน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง

ไปถามนายสุรดิตสารทิยากูลอายุยี่สิบสองปี
หรือในไม้ซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านผู้เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

หึงหวงแฟนที่มาสนิทกับตัวเองแต่ที่ ผ่านมาก็คือเคลียร์กันใจเคลียร์ใจกันไปแล้วนะ เอออ๋อ ก็เคลียร์ไปแล้วรอบนึงไม่ได้มีอะไรใช่ไหมอะเขาบอกว่าอย่างนี้สาเหตุที่สาวทอมคนนี้บุกมาที่บ้านของตัวเองน่า
กันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเหมือนด้วยความที่เขาอ่าผมจะพูดว่าไงดีครับ
เขาหึงหรือเขาห่วงอะไรผู้หญิงคนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
แต่เขาบุกลุกเข้ามาแบบนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้องครับ
อ่าแล้วเขาทำลาย ทรัพย์สินทำลายข้าวของ
แล้วก็เข้ามาทำร้ายน้องผู้หญิงถึงในบ้านผม
ก็แค่ซ้อมเพลงกันคุยเรื่องเพลงกันแต่ว่า
ทุบกระจกแบบนี้มันมันเกินไปอะก็เป็นคดีความแล้วครับ
ก็หลังเกิดเหตุนะครับนายสมพงศ์กิ่งเพชรอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าของบ้านนั่นแหละซึ่งเป็นพ่อของนักร้องคนดังกล่าวนะ
ที่เราไปสัมภาษณ์มานะก็นำหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสพบางบัวทอง
เพื่อดำเนินคดีกับสาวธอมรายนี้ในข้อหาบุกรุก
และทำลายทรัพย์สินนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวคนจนได้นะเพราะฉะนั้น
ห่วงแท้ เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้ไม่ดีไม่เอา
ทำไมมันต้องมีอาการดิฉันบอกให้ฟังเฉย

เปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องราวความน่ารักของแฟนคู่นี้กันหน่อย
ยุงมันจะกัดเขาก็เลยทำแบบนี้แต่สุดท้ายทำไมต้องขอโทษแฟนด้วยล่ะคะ

ขอโทษดีๆ โอ๊ย ขอโทษดีๆ

นี่ไง ไม่รู้อะไรซะแล้ว โอ้ย
คือเอาใช้เท้าทำไม
เขาเห็นยุงเขาเลยเอาเท้าเหยียบยุงมาจากที่รักจ๋า

ดีนะยุงมันเกาะแค่ขา

โอ๊ยไม่อยากจะคิด
งานนี้ไม่ใช่แค่ขอโทษอะ
ต้องถือพานทูบเทียนแพร่มากราบขมา

น่ารักน่าเอ็นดูเนอะ ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะฝ่ายชายเขามีเจตนาอะไร

มามาเหยียบที่ขาของผู้หญิงเออ

ใครจะเอาชนะเมียหรือแฟนได้ล่ะ
ก็ยอมก็ไม่ว่าข้าวของอะไรจะแพงคุณท่องไว้เถอะ
ว่าเมียถูกเสมอ นะ รักเมียต้องอดทนต้อง เป็นคนเคารพเมียถูกต้องครับคุณ ชิสา เออ
คำนี้ประโยคนี้คือท่องไว้เลยคุณอย่าริอาจใช้เท้าเนี่ย
แตะส่วนใดของคุณเมียเลยมันอันตรายนะฮะ
ไปดูเอาไว้อันไหนดีเราก็เรียนแบบอันไหนไม่ดีเราก็จะได้ระวังตัวไว้
เป็นอย่างดีไปลองดูกันหน่อยซิว่าเขาน่ารักกันขนาดไหนครับ

Uno.
อีก
โอ้โ ห อะไรจะขนาดนั้น ขอ้ ทิชชู่แผ่นที่แผ่นขอทิชชู่แผ่นที่เธอ จะมาเช็ด ปาก โอ้โห โอ อะได้ได้
เดี๋ยวหยิบให้นะจ๊ะ นี่เอาไปสิเออก็ปกติดีเนาะ
จังหวะจริงเลยกำลังถอดถุงเท้าเนี่ย อืม อืม
เพลินดูทีวีไป ขอกินอีกคำขอกินอีกคำ

โหใช้นักใช้นักเดี๋ยวนี่เลยนี่เลยนี่เอาไปเลยจ้า
โอ๊ยทิชชู่อันนี้สะอาดดีจังเลย
อุ้ย โอ้นี่มันถูกทาง
ทำไมอะ โอ้โหใครก็มาเช็ดปากอีกเรา
มีน่ารสชาติมันถึงได้เปลี่ยน

เออแหมก็ใช้เมียบ่อยขนาดนี้ก็ต้องแก้เผ็ดซะบ้างสิ
ก็เห็นแล้วก็พอจะนึกออกอยู่นะ
สำหรับทั้งสองท่านนี่เป็นดาราที่แบบว่าชื่อดังเลยนะ

นะคะก็ไปติดตามดูได้มีหลายคลิปที่สนุกสนานแบบนี้

เป็นเรื่องราวการทะเลาะวิวาสนี่
ของตำรวจภูทรชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
เร่งล่าตัวคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงรถคู่อริเนี่ยคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ได้ชัดเจนเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นไปดู

ใช่ค่ะกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านขายหมู
ริมถนนเพชรเกษมพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี

เหตุการณ์ก็คือคนร้ายเป็นผู้ชายวัยรุ่นนะสวมเสื้อสีส้มกางเกงขายาว
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาตามรถเก๋งนิสสันสีบรอนมาจากสี่แยกไฟแดงชะอำอะค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กระหน่ำปืนเนี่ยนะยิงใส่รถเก๋งสามนัดแล้วก็รีบกลับรถ โอ้
ขี่ย้อนสอนหนีไปเลยอะค่ะ โอ้ยังเคราะห์ดีนะคนในรถปลอดภัยใช่ไหม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง
พอวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเอาไปถามเจ้าของรถเก๋งกันหน่อย
ก็คือนายอธิวัฒน์ขันเงินอายุสามสิบสามปี
เล่าให้ฟังนะช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อน
มีเรื่องทะเลาะวิวาสชกต่อยกับเจ้าของอู่ซ่อมรถ

เนื่องจากนำรถจักรยานยนต์ไปซ่อม
แต่โอ้โหไม่รู้ซ่อมยังไงใช้เวลากว่าสามเดือนก็ซ่อมไม่เสร็จ
อะจากนั้นก็มีการแจ้งความกัน
ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปต่อมาเขากับแฟนสาวพร้อมเพื่อนรวมสี่คนได้พากันขับรถไปกินข้าว
ในอำเภอหัวหินขากลับมาส่งรุ่นพี่ที่โรงพักษพชะอำ
เพื่อเอารถจักรยานยนต์ที่ฝากเอาไว้
แต่พอขับรถออกมาจากโรงพัก
เส้นทางที่ต้องผ่านเนี่ยก็คือผ่านอู่คู่กรณีไง
แล้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุก็ถูกคนร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงเข้ามาที่ท้ายรถหลายนัด
จนยางหลังแตกค่ะ
นะคะเขาก็เลยเร่งเครื่องหนีออกมาจนได้
ก่อนที่จะไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
อะเบื้องต้นคุณตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะคุณ
มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันแบบนี้
มันก็ทำให้เดือดร้อนกันไปหลายฝ่ายนะคะ
นะค่อยคุยกันแล้วกันแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ครับอะไปดูเรื่องราวของงู
อ่าคือช่วงนี้น่ะมันหน้าร้อนแต่บางทีฝนตกมา

เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาฝากเตือนกันหน่อยนะครับ
เรื่องของงูเป็นสัตว์ดุร้ายที่มาแอบซุกซ่อนอยู่ในบ้านครับ

มื้อวานซักออกเบิดเก็บออกเบิดที่นอนผ้าห่มใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ตกแลงมา มีงูเข้าห้องนอน มื้อวานก่อนตะขาบ มื้อนี้งู ดีนะ แมวมันมาวน
บ่ซั้นละนอนเฉยแหล้ว โอ้โห ยังดีที่เจอทันอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา

เรื่องของเรื่องแมวที่เขาเลี้ยงไว้มันเห็น
มันก็เลยเดินวนตรงแถวบริเวณตรงนั้น
เจ้าของเขาก็เลยไปเปิดดูเอ้าตายแล้วว่ะ
งูแล้วตัวมันลายอย่างนี้ผมว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นงูที่เป็นงูมีพิษได้เหมือนกัน
บอกว่างูงูที่พบในประเทศไทยงูมีพิษก็มีหลายตัวเช่น
งูเขียวหางไหม้งูแมวเซางูกะปะงูสามเหลี่ยม
นี่งูสามเหลี่ยมไหมลายมันเหมือนนะ งูทับสมิงคลาเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ
เอาต้องบอกว่างานนี้รอดได้เพราะแมวจริงนะคุณชิสาเอางี้ละกัน
ก็ฝากเตือนเอาไว้นะฮะบางทีมันไม่ใช่แค่งูหรอก
ตะคงตะขาบอะไรสัตว์มีพิษเล็กตัวเล็กน้อยที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน
เอางี้ละกันเอามาให้ดูกันแบบนี้เนี่ยก็ฝากเตือนภัยนะฮะ
เพราะไม่อยากให้ประมาทอะหน้าร้อนบางคนประมาทบอกไม่เป็นไรหรอกงูไม่มี

คนไทยเนี่ยมีน้ำใจมากเลยนะคะ
เวลาจัดงงจัดงานอะไรก็เชิญแขกเรือกันมาเยอะ
แม้แต่แขกที่ไม่ได้เชิญเขาก็ยินดีต้อนรับ

อันนี้คือเพื่อนเรามาจากสิงคโปร์เว้ยนางนางมามาถึงเชียงใหม่แล้วนางขับรถจากเชียงใหม่ไปปายขับรถมอเตอร์ไซค์ไปปายแล้วพวกนางอะหิว
ข้าวนางอะก็เห็นว่าอีซุ้มเนี้ยน่าจะเป็นร้านขายอาหารริมทางนาง

นี่ไงแขกไม่ได้รับเชิญ
แต่แต่เขาก็ดูว่าเจ้าของงาน
ถูกไหมว่าเพื่อนมาจากสิงคโปร์
แล้วก็เดินทางขับมอเตอร์ไซค์กันมาไง

และเห็นว่าตรงนี้มีคนอยู่หลายคน

หรือว่ามีทานอาหารกัน
นึกว่าเป็นร้านอาหารเลยเข้ามานั่งทาน

เขากำลังจัดงานแต่งงาน
เออแต่เจ้าภาพก็ยังอนุญาตยินดีนะ
ให้มารับประทานกันได้อย่างสบายใจ

โอ้โฮโอ้โฮอ๊อโฮอ๊อโอ้โฮสิบเดี๋ยวขอขอบคุณครับ

มามาคิดตังค์คิดตัง

คือทางนักท่องเที่ยวเขาอาจจะเข้าใจผิดตอนแรก
แต่พอรู้ว่าเป็นงานแต่งแล้วก็อาจจะเขินนิดนึง
แต่ก็เห็นน้ำใจคนไทยแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมไปด้วยนะ
ได้กินข้าวฟรีแล้วก็ถือว่าได้เที่ยวด้วยก็มีความสุขแหละนะคะ

มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
ฝากเตือนภัยกันเพราะว่าไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุกับใครจริงครับ

ขับมอเตอร์ไซค์มาสองคันตามกันแล้วเกิดอุบัติเหตุ

คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นจริง
เพราะว่าขับมาดีสุดท้าย
มอเตอร์ไซค์ล้มไปแบบนี้ก็ฝากเตือนกันนะครับ
เรื่องของถนนเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ควรจะต้องลงไปดูหน่อยนะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพการออกกำลังกายของน้องชายคนนี้
โอ้โหไม่รู้ออกกำลังกายหรือเต้นไปดูเอาเองแล้วกันนะคะ
ครับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่เราหมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ